ส่วนความเคลื่อนไหวการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงจะหมดวาระ
ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะครับ
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคุณวรวีมะกุดียืนยันว่าจะกลับมาลงชิงเก้าอี้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ล่าสุดเดอตุ๊กปียพงศ์ผิวอ่อนครับ
อดีตตำนานกองหน้าทีมชาติไทยประกาศลงชิงตำแหน่งและพร้อมจะเป็นนายกสมาคมฟุตบอล
และถ้าเกิดสมาชิกให้การสนับสนุนนะครับ
ขอสัญญาว่าถ้าภายในสี่ปีนะครับทีมไทยไม่ได้ไปบอลโลกเขาจะลาออกครับ

นายกสมาคมคนปัจจุบันเนี่ยพร้อมกับทีมผู้บริหารและอุปนายกจำนวนห้าคน
และสภากรรมการ สิบสาม คนจะหมดวาระเนี่ยนะครับ
ก็อย่างที่ทราบกันคือต้องเลือกตั้งใหม่ช่วงเดือนเมษายนปีหกเจ็ดนะครับ
ส่วนบิ๊กเจี๊ยบพลตรวจโทพิสันจุดิโลกครับ
อดีตเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ก็ พูดถึงเรื่องของการโหวตนะครับ

ก็บอกว่าเป็นอดีตข้าราชการเก่าใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ
แต่มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ปล่อยไม่ได้นะครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยรักชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์
จะไม่เลือกคุณพิธาเป็นนายกหากไปแตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
อะไรที่จะไปแก้สุดโต่งเกินไม่เห็นด้วย
แต่โดยทั่วไปก็ยอมรับในกติกา
จะมาอ้างแต่ว่าเสียงประชาชนส่วนใหญ่อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่
เพราะว่าคนที่มาเลือกตั้งประมาณ สามสิบแปด ล้านเสียง
แต่ว่าคุณได้มาเพียงแค่สิบสี่ล้านเสียง
จะมาบอกว่าเป็นเสียงของคุณทั้งหมดได้ยังไง
อีกอย่างสอสอเนี่ยมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ
ซึ่งบางที่เขาก็ไม่เห็นด้วยก็มีเหมือนกัน
ไม่งั้นสอสอเนี่ยก็ต้องยกให้ทั้งหมดในเรื่องนี้
แม้ว่าจะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ไม่ต้องมาเรียกร้องสวนะครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการสอบถามคนที่เป็นอดีตคนในวงการกีฬา